คุณผู้ชมคะปิดท้ายในช่วงนี้เนี่ยมาดูเทคนิคเกี่ยวกับการขับขี่ให้ปลอดภัยกันดีกว่าค่ะ
เรื่องของกระจกเนี่ยถือว่าสำคัญในการขับขี่ทั้งกระจกมองหลังแล้วก็กระจกมองข้าง
บางคนอาจจะละเลยไป ดังนั้นวันนี้เรามาย้ำเตือนเทคนิคดีๆนะคะ ครับ
สำหรับการหัดขับรถไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ง่ายๆเลยทำสมาธิข้างนอกรถก่อน
หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกนะคะ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย อย่าไปเครียดค่ะ
จากนั้นทำความเข้าใจเรื่องของการบังคับพวงมาลัยอยากจะไปทางซ้ายอยากจะไปทางขวา
รวมไปถึงการแตะเบรกสำคัญมากนะคะ
แล้วก็การเหยียบคันเร่งต้องค่อยๆเร่งค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ต้องพยายามสร้างความมั่นใจด้วยการฝึกบ่อยๆค่ะ

สิ่งสำคัญก็คือขับรถด้วยความไม่ประมาท
ถึงจะสามารถเซฟตัวเองได้ดีที่สุด
ว่าแล้วก็ออกเดินทางกันดีกว่าค่ะ
การหัดขับรถด้วยตัวเองเริ่มต้นเราควรฝึกสมาธิเล็กน้อยสำหรับมือใหม่ต้องมีอาการเกรงหรือประหม่าอย่างแน่นอน
หากมีอาการอย่างที่ว่านี้ควรหายใจเข้าออกลึกเพื่อทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
จากนั้นก็ค่อยเริ่มเรียนต่อไปหาสนามกว้างเดินหน้าถอยหลัง
หัดเปลี่ยนเกียร์เมื่อชำนาญก็ไปหาถนนเส้นว่างขับค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นรถให้สังเกตสิ่งกีดขวางทั้งด้านข้างด้านหน้าและด้านหลัง
ว่ามีอะไรกีดขวางหรือเปล่าจากนั้นเปิดรถแล้วเข้าไปนั่งที่เบาะให้เรียบร้อย
แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสตาร์ทในทันทีนะคะ
ควรตรวจสอบระยะห่างที่เรานั่งกับพวงมาลัยให้อยู่ในระยะที่พอดี
โดยยื่นแขนทั้งสองข้างออกไปจับพวงมาลัยแขนจะต้องไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไป
กระจกซ้ายขวาและกระจกหลังให้อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ถนัด
ดูเบรกมือที่อยู่ข้างมือซ้ายว่าถูกดึงขึ้นหรือไม่
ซึ่งก่อนที่เราจะสตาร์ทจำเป็นที่จะต้องเหยียบเบรกทุกครั้งนะคะ

ระหว่างที่ติดเครื่องนี้ให้สังเกตบริเวณนอกรถก่อน
เมื่อไม่มีสิ่งกีดขวางให้ใช้มือซ้ายผลักเกียร์ไปตำแหน่งดีเดินหน้า

รถจะค่อยๆเคลื่อนโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
การออกถนนครั้งแรกอย่าตื่นตระหนก
แม้จะโดนบีบแตร่ไล่ก็ให้ไปต่อ
ทักษะที่เราจดจำมาแล้วเดินหน้าต่อไป